อยากจะพูดถึงเรื่องราวของคนสู้ชีวิตบ้าง
เดือนนี้เดือนสิงหาคมเดือนแห่งวันแม่นะคะ
ก็อยากจะยกตัวอย่างคุณแม่สู้ชีวิตท่านหนึ่งค่ะ

แต๋วเนี่ยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องหาเงินมาดูแลลูก

เรื่องราวของป้าแต๋วเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้เลยค่ะ

ป้ามีเงินป้าจะเอาไปรักษาตรงที่พิเศษนี่แหละค่ะ
จะให้เขาช่วยเหลือตัวเองให้ได้
อายุห้าสิบปีค่ะ

แม่พาอยู่ไปอยู่มาค่ะไป
ไปมาที่โคราชกับชายภูมิค่ะ
คุณป้าย้ายมาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
อยู่ที่บ้านเช่านี้ปีห้าเก้า
ค่ะ แล้วตอนนี้สามีนี่เสียแล้วใช่ไหม จ้ะ
เขาป่วยเป็นอะไร เอ่อมะเร็งหลอดอาหารค่ะ

เพราะว่าป้าไม่มีเสาหลักแล้วไง
ก็ตอนแรกเขาเป็นเสาหลักให้ป้า
ป้ายังพอแบบได้ดูแลลูกได้เต็มที่
พอได้ลืมตาอ้าปากได้พอเขาเสียป้าก็ไม่มีอะไรอีก
คุณแม่มีลูกกี่คนครับ

คนเล็กที่พิเศษนี่เจ็ดขวบค่ะ

พัฒนาช้าทางสมองแล้วก็สมาธิสั้น

คุณป้าเคยท้อกับชีวิตของตัวเองบ้างไหมครับ

แต่อย่างป้ายังดีป้าก็พอสื่อเขาได้รู้เรื่องบ้าง
ก็หิ้วเขาไปไหนได้ด้วยบ้างอย่างนี้แหละค่ะ

ป้ามีเงินป้าจะเอาไปรักษาตรงที่พิเศษนี่แหละค่ะ

คุณป้ามีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างครับ
ก็มีซื้อนมแพมเพิร์ต
ซื้ออาหารให้น้องซื้อของมาไว้ขายอย่างนี้
แล้วสมัยก่อนนี้คุณป้าทำงานอะไรครับ
ป้าก็อยู่ร้านขายของหวานนี่แหละค่ะ
คุณป้าได้สูตรได้อะไรอย่างนี้มาจากที่ไหนครับ
จากเท่าแก่ที่ว่าป้าทำช่วยเขาทำขนมหวาน

ป้าก็มาทำพอได้เลี้ยงตัวเองกับลูกพิเศษนี่แหละค่ะ
แล้วปกติป้าแต๋วทำขนมอะไรขายบ้างครับ
สาคูเปียกใส่ข้าวโพดใส่
มะพร้าวเทก็เต้าส่วนค่ะ
หลายอย่างค่ะบางทีก็บัวลอย

แต่วันหนึ่งเราจะขายแค่อย่างเดียวใช่ไหมครับ

แล้วอีกอย่างลูกป้าเขาก็เป็นเด็กไม่นิ่งให้ป้าด้วย
เวลาคุณป้าไปขายขนมเนี่ยครับปกติเอาน้องไปด้วยหรือเปล่าครับ ป้า

แล้วญาติเราก็ไม่มีเราก็ฝากใครไม่ได้หรอก
แล้วลูกป้าเขาก็เป็นเด็กอย่างนี้
เขาอยู่กับใครไม่ได้หนูนอกจากกับป้าคนเดียว

ต้องจับเขาเวลาหยิบของให้คน

ไว้

อยหนูร้อยร้อยร้อยเท่าอะ

ป้าจะยอมขายของอาทิตย์ละสามวันพอ
แล้วก็พาไปฝึกที่ศูนย์พิเศษ
อาทิตย์ละสองครั้งเอา

แล้วจะได้มีสมาธิแล้วจะได้นิ่ง

ไว้แล้วเพราะว่าป้าอายุมากไปทุกวัน

ตอนนี้เรามีความสุขในเรื่องอะไรบ้าง

เข้าใจว่าไหนอย่าไหนจะทำอะไรอย่างนี้

อยากให้คุณป้าฝากอะไรถึงคนที่เขารู้สึกท้อแท้
หรือเขามีชีวิตที่เหมือนคุณป้าหน่อย

ไม่ต้องท้อไม่ต้องน้อยใจหรอกค่ะ

เราพยายามโอบกอดเขาสื่อสารเขาสัมผัสเขา
ให้เขาได้รับความอบอุ่นจากเรา
ให้เยอะที่สุดอะค่ะเขาจะเข้าใจเรา เพื่อลูกนะคะคุณแม่ทำได้ทุกอย่างซึ้งใจจริงๆแล้วถ้าหากว่าใครอยากสนับสนุนป้าแต๋วนะคะก็ไปอุดหนุนขนมหวานป้าแต๋วได้หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้